สุรชัยเลี้ยงเลิศชัย ในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นต่อ ร่างญัตติในการเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญของ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง สิบสาม ร่าง ขออนุญาตเรียนว่า ถ้าเราจะสรุป ญัตติขอแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เสนอมา
ทั้งหมด ผมจะขออนุญาตจัดกลุ่มออกมาเป็นสามกลุ่ม
ได้แก่การขอแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน
เรื่องที่สองคือเรื่องของการแก้ไขระบบเลือกตั้ง
และเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการแก้ไขเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจ
ของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็ สมาชิกวุฒิสภา
ส่วนที่เหลือนั้นเป็นรายละเอียดปีกย่อย
แต่ทั้งหมด ที่พิจารณาแล้ว
ความต้องการหลักหรือเรื่องหลักที่นำมาสู่การ
ถกเถียงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของ เพื่อนสมาชิก
ซึ่งผมคิดว่า ทุกคนคงเห็นตรงกันก็คือ
ปัญหาเกี่ยวกับการแก้ไขระบบเลือกตั้ง
และปัญหาเกี่ยวกับการแก้ไขกรอบหน้าที่อำนาจ

โดยเฉพาะสิทธิเสรีภาพในกระบวนการยุติธรรมนั้น
กับผมเองโดยส่วนตัวเห็นด้วย
แม้ว่าจะเป็นการลอกข้อความในรัฐมนูล สี่สิบ
รัฐธรรมนูญห้าสิบมาใส่ก็ตาม

จะมีอยู่แล้วในกฎหมายประกอบต่างก็ตาม
แต่เมื่อท่านมีเจตนาดีต้องการนำมาบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูญ

เพียงแต่ผมมีเงื่อนไขว่า
ถ้าท่านเอาเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรม

ไปผูกรวมกับเรื่องอื่น
แล้วเป็นเรื่องที่ เราคิดว่าเรารับไม่ได้
ก็น่าเสียดายที่จะทำให้ไม่อาจที่จะไปรับ
เรื่องที่ผูกรวมมาทั้งหมดได้
ขอเข้าสู่เรื่องของการแก้ไขระบบเลือกตั้ง
เนื้อหาสาระที่ยื่นเข้ามานั้น
เนี่ยรายยติยื่นเข้ามามีเนื้อหาสาระ
ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันท่านประธาน
คือการแก้ไขรูปแบบการเลือกตั้ง
สส จากกติกาเดิมในรัฐธรรมนูญหกสิบ
ไปสู่รูปแบบของการใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ
ลำพังบัตรเลือกตั้งสองใบนั้น

เพราะเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเลือกคน
และเลือกพรรคแยกกันได้
แต่มีรายละเอียดที่จะต้องมาพิจารณา
ในเนื้อหาเพิ่มเติมก็คือ
สัดส่วนระหว่างสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ

ความจริงเรื่องนี้เราคิดกันมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับท่านประธาน

เราเขียนให้มีสสเขต

ปรับแก้เป็นสสเขตสามร้อย

ปรับสสเขตลดลงไปอีก
เหลือสามร้อยห้าสิบไปเพิ่มบัญชีรายชื่อ
ร้อยห้าสิบ คำถาม
ที่ควรต้องพินาว่า ในอดีตเขาใช้หลักคิดอะไร
ในการมาพิจารณากำหนดสัดส่วนสสบัญชีรายชื่อกับสสเขต

ผมเรียนท่านครับว่าจากการศึกษาเนี่ย
พอทราบมาว่าเขาใช้หลักคิดในการที่จะพัฒนาระบบการเมืองของประเทศไทย

หลักหนึ่งก็คือการกระจายอำนาจการปกครองลงสู่ท้องถิ่น
ให้มีความหลากหลายเป็นรูปธรรม
แล้วให้นักการเมืองท้องถิ่นเป็นคนไปดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
หลักที่สองก็คือต้องการยกระดับการทำงานของสมาชิกรัฐสภา
ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา
ให้ขึ้นมาทำงานนิติบัญญัติระดับชาติ

คนที่ออกแบบเราจึงเห็นว่าเขาได้สะท้อนแนวความคิดออกออกมา
ผ่านการกำหนดสัดส่วนสส เขตและสสบัญชีรายชื่ออย่างที่ผมเรียน
คือพยายามลดระดับสสเขตลงเพิ่มสสบัญชีรายชื่อ
แล้วไปพัฒนาผูกรวมกับวิธีการได้มา ของ ผู้สมัคร
ทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ ที่พรรคการเมืองจะนำส่งนั้นเนี่ย
จะต้องให้สมาชิกของพรรคการเมืองมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย
สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ปรากฏ อยู่ในญัตติ ที่พรรคการเมืองต่างๆเสนอมา
ผมอดห่วงกังวลไม่ได้ท่านประธาน ว่า เรากำลังจะถอยหลังไปสู่รัฐธรรมนูญ สี่สิบ
โดยไม่มีหลักการใหม่ๆที่มีแนวความคิดในการที่จะช่วยกันพัฒนาระบบการเมืองของประเทศ
โดยเฉพาะหลักเรื่องการพัฒนาพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันการเมืองของประชาชน
ท่านตัด สิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ที่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองออกไปได้อย่างไร
ที่ผมเรียนเช่นนี้ เพราะปรากฏในร่างที่ท่านขอแก้ไขมาตรา สี่สิบ
ท่านตัดข้อความการมีส่วนร่วมของสมาชิกพรรคการเมืองในประเด็นที่เป็นเรื่องสำคัญออกไป
เพราะฉะนั้นลำพังบัตรสองใบหรือบัตรใบเดียว พอขาดเนื้อหาสาระสำคัญเช่นนี้เนี่ย
กับผมเองไม่แน่ใจแล้วครับว่า จะเป็นการพัฒนาระบบการเมืองของประเทศ
โดยเฉพาะ พรรคการเมืองที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหลายสังกัดอยู่นั้นเนี่ย
โอกาสที่จะหวังให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชน จะเกิดขึ้นได้หรือไม่
เราจะได้รับคำชี้แจงเพิ่มเติมจากผู้เสนอยติในประเด็นนี้นะครับ
เรื่องที่สอง เรื่องการแก้ไขกรอบหน้าที่ ของสสและสว
เป็นประเด็นที่ ค่อนข้างเป็นข่าวมากหลังจากที่ มีข้อมูลเกี่ยวกับการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ในเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ การพิจารณากฎหมายงบประมาณของแผ่นดิน
ซึ่งมีข้อห้ามที่จะห้ามมิให้สสและสว เข้าไปพิจารณาในลักษณะที่จะเป็นการ
แปรยติเพิ่มรายการหรือเพิ่มจำนวนรายการ
และมีบทลงโทษอยู่ในรัฐมนูลคือมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม
เขาเขียนอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ขออนุญาตอ่านครับ
ถ้ามีการฝ่าฝืนบทบัญญัติ ในเรื่องของการ
พิจารณางบประมาณ ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา
มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ สามารถเสนอชื่อต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อพิจารณา ถ้าผู้กระทำการดังกล่าว
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภา และศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยว่าเป็นการกระทำความผิด ให้สิ้นสุดสมาชิกภาพในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัย ข้อความนี้ท่านเสนอให้ตัดออกนะครับ
นอกจากนี้ ในวรรคสามของมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปัจจุบัน
ยังเขียนต่อไปด้วยครับว่า ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้กระทำความผิดเสียเอง
คือพิจารณางบประมาณแล้วไปเป็นประโยชน์ของคอรมอเสียเอง
ผลเป็นไงครับ ให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ
นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของรัฐมนตรี
พ้นจากตำแหน่งนั้น เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า
ตนมิได้อยู่ในที่ประชุมขณะที่มีมติ นอกจากนี้ยังมีความในวรรคสี่
กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดที่ทำโครงการหรืออนุมัติ หรือจัดสรรงบประมาณ
โดยรู้ว่ามีการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถ้าเจ้าที่คนนั้นได้บันทึกโต้แย้งไว้เป็นหนังสือ
หรือมีหนังสือแจ้งให้ปปชทราบให้เจ้าที่คนนั้นพ้นจากความรับผิด
ให้มีอายุความ ยี่สิบ ปี

ผมถามว่าแล้วเราจะชี้แจงกับประชาชนยังไงครับ
ว่ามีเหตุผลอะไร ที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ให้สสสว กระทำการฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับ
การพิจารณางบประมาณ

แม้ว่าท่านจะชี้แจงว่า ยังมีโทษตาม กฎหมายอาญาทั่วไป

กติกาต่างที่เขียนอยู่ในรัฐมนูลมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั้นเนี่ย
เป็นมาตรการการลงโทษทางการเมือง

กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ
และเป็นการกำหนดอายุความไว้โดยเฉพาะคือมีถึง ยี่สิบ ปี ใช้กฎหมายทั่วไปมาใช้บังคับ
ลำพังกฎหมายทั่วไปมาใช้บังคับ
ไปไม่ถึงโทษต่างเหล่านี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
สังคมให้ความสนใจ
เราจึงเห็นกระแสต่อต้านจากภาคสังคม
ที่ขับเคลื่อนออกมาเคลื่อนไหว ในประเด็นนี้ค่อนข้างสูง
กระทบถึงภาพรวมของรัฐสภา
โชคดีที่ ญัตตินี้ ไม่มีสวเข้าไปเซ็นชื่อร่วมเสนอญัตติด้วย
เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญของสว.
ที่จะต้องพิจารณากันกรอง ยัตติที่ถูกเสนอ
แล้วมีผลกระทบ ต่อภาพพจน์ของรัฐสภา
มีผลกระทบต่อหลักการสำคัญของประเทศ
โดยเฉพาะหลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ทุกคนตั้งความหวังไว้ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
สว ต้องทำหน้าที่กันกรอง
และให้คำตอบที่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้
ว่ามีเหตุผล มีความจำเป็นหรือไม่
ที่เราจะต้องเห็นชอบกับการขอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เช่นนี้
อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของการแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าท่านประธาน
เป็นมาตราที่ขอแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของ
การปฏิบัติหน้าที่ของสสสวอีกเช่นกัน
คือไปแก้ไขเรื่องข้อห้าม
ในการที่ห้ามมิให้
สสและสวไปก้าวก่ายยุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้าย
ข้าราชการประจำหรือข้าราชการที่กินเงินเดือนประจำ
ผมเองโดยส่วนตัวคิดว่าบทบัญญัติเดิม
ฉบับปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องของข้อห้าม ในการ มิให้สสสวไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ก้าวก่าย
การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานประจำ น่าจะมีความเหมาะสมแล้ว
และไม่น่าที่จะเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่
และชอบ ด้วยหลักการแบ่งแยกอำนาจและการตรวจสอบอำนาจ
ระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารแล้วเช่นกัน
และเรื่องนี้ก็มีคำถามเยอะ ว่า เหตุผลสำคัญ สมาชิกรัฐสภาต้องการอำนาจนี้ไป
เพื่อไปแทรกแซงการการทำงานของฝ่ายข้าการประจำอย่างนั้นหรือ
ซึ่งผมโดยส่วนตัวตอบคำถามนี้ไม่ได้
ประเด็นต่อไปที่ขออนุญาตกราบเรียนก็คือว่า
มีประเด็นอื่นที่ท่านเสนอเข้ามา อีกหลายประเด็น
ไม่ว่าเรื่องของการขอแก้ไขให้รัฐสภา เป็นคนติดตามเสนอแนะ
เร่งรัดการปฏิรูปประเทศจับเดิมที่เป็นวุฒิสภา

เราจะได้มาช่วยกันเพื่อนำพาประเทศไปสู่เป้าหมายปลายทาง
ที่ได้วางไว้คือการปฏิรูปประเทศให้ประสบความสำเร็จ
แล้วเรื่องนี้เองผมเรียนท่านครับว่า
เชื่อมโยงไปอีกมาตราหนึ่งซึ่งมีความสำคัญ
แล้วหลายคนพูดเยอะ พูดบ่อย
โดยผ่านวาธกรรมว่าการปิดสวิตช์สว

ผมเรียนท่านครับว่าที่มาที่ไปของมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ
ก็มาจากการทำประชามติของพี่น้องประชาชน
ที่เห็นชอบว่าในช่วงห้าปีแรกของการเปลี่ยนผ่านประเทศ
ให้วุฒิสภามีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรี

ผู้ที่ทำบัญชีบุคคล

คือพรรคการเมืองเป็นคนทำบัญชีรายชื่อบุคคล
ที่เห็นสมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
คนที่ท่านต่อต้านท่านอย่าไปใส่ชื่อเขาในบัญชีของท่านสิครับ
คนที่มีอำนาจในการเสนอชื่อต่อที่ประชุม
คือ พรรคการเมือง
ที่ผ่านการเลือกตั้งและรวมเสียงข้างมากได้

ไม่มีส่วนไหนเกี่ยวข้องกับสวเลยนะครับ
สวสุดท้ายเป็นเพียงปลายทางในการที่จะให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
เพราะฉะนั้นผมกลับเรียนครับว่า

อยู่ที่จุดยืนของสสและพรรคการเมืองนั่นเอง

ในการเสนอชื่อต่อที่ประชุมรัฐสภา
ด้วยเหตุผลนี้เนี่ย ผมโดยส่วนตัวจึงเรียนยืนยัน
แล้วผมพูดมาโดยตลอดว่า ผมไม่ขัดข้องครับ
ในการที่จะแก้ไข โดยให้สวสละอำนาจในส่วนนี้
เพราะมันคืออำนาจปลายทางต้นทางอยู่ที่ท่านทั้งหลายอยู่แล้ว
ในฝ่ายที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สุดท้ายมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียน
ก็คือ เรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ท่าน กรุณาตั้งหลักให้ดีนะครับ
รัฐมนูลฉบับนี้เนี่ย นอกเหนือจากมีหลักการสำคัญ
คือเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน หลักการสำคัญอีกหลักหนึ่งก็คือการปฏิรูปประเทศ
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาห้าปี นับจากรัฐธรรมนูญมีผลใช้บังคับ
ซึ่งก็กำลังจะครบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการนำพาประเทศ
ผ่านจุดยืนที่มั่นคงนั่นคือการสร้างยุทธศาสตร์ชาติ ถ้าท่านบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติไม่มีความจำเป็น
เป็นการผูกมัดประเทศไทย ท่านกรุณาให้ความเป็นธรรมกับประเทศของเราด้วย
เพราะพรบยุทธศาสตร์ชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยในมาตรา สิบเอ็ด
เขาเขียนไว้แล้วทุกๆห้าปีท่านสามารถปรับปรุงแก้ไขยุทธศาสตร์ชาติ
ผ่านคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติได้ เพราะฉะนั้นการที่ท่านมาเขียน
โดยขอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้ยุทธศาสตร์ชาติสามารถปรับปรุงแก้ไขให้
เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น ผมกราบเรียนท่านครับว่า
มีอยู่แล้วในพรบยุทธศาสตร์ชาติมาตราสิบเอ็ด แต่ท่านอยากจะยกระดับขึ้นมา
เพื่อให้เป็นผลงานเอามาปรากฏในรัฐธรรมนูลอีกชั้นหนึ่ง กับผมโดยส่วนตัวก็ไม่ขัดข้อง
แต่ต้องขออนุญาต ชี้แจงผ่านพี่น้องประชาชนให้มีความเข้าใจว่า
แท้ที่จริงคือสิ่งที่ปรากฏอยู่แล้วในกฎหมายยุทธศาสตร์ชาตินั่นเอง
ไม่ได้แข็งขืนไม่ได้มัดประเทศไทย
อย่างที่หลายฝ่ายพยายาม บิดเบือนข้อมูลตรงนี้ นะครับ
แล้วทำให้การที่เราจะขับเคลื่อนประเทศไทยภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาตินั้น

สุดท้ายผมต้องขอกราบเรียนครับว่า
ทั้งหมดที่เสนอเข้ามา ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน
ผมเชื่อว่าสวทุกคนเห็นด้วย
เพราะเรายืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ
แต่ท่านกรุณาอย่าเอาเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปเป็นตัวประกัน
แล้วไปผูกรวมอยู่กับเรื่องอื่น
เพราะจะทำให้สวหนักใจในการที่จะให้ความเห็นชอบ
เพราะเท่ากับท่านจะมัดมือชกเราว่า

แล้วเอา ประโยชน์ของสสประโยชน์ของสว
มาเป็นหลักผูกรวมกัน
ถ้าเช่นนี้ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะที่ต้องทำหน้าที่ เป็นผู้กลั่นกรอง
ยัตติต่างๆ เพราะทั้งหมด มาจากพรรคการเมืองเป็นผู้เสนอ
เราต้องทำหน้าที่กลั่นกรอง
เพื่อให้ได้รับการแก้ไขรัฐมนูลในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด

พักการเมืองหนึ่งมากที่สุด
และผมจะกลับเรียนเป็นประการสุดท้ายว่า
นี่แหละครับ คือความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องมีระบบสองสภา
เพราะมิฉะนั้นวันหนึ่งที่สภาใดสภาหนึ่ง
รวมตัวมุ่งไปสู่ผลประโยชน์เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
จะขาดการถ่วงดุล ประเทศจะขาดเสาหลัก
วันนี้ผู้ที่จะทำหน้าที่ให้คำตอบกับพี่น้องประชาชนได้ว่า
ควรเห็นชอบให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นใดในประเด็นหนึ่ง
ถึงจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ กับประชาชนมากที่สุด

และนี่คือคำตอบว่ามีสวไว้ทำไม